เอาล่ะเป็นการร้องเรียนของน้องอายุสิบหก
บอกพี่ผมเหมือนโดนหลอกไป

สิบกว่าคนมันกระทืบผมกระทืบแล้วทำอะไรอีกลูก
กระทืบแล้วจับผมแก้ผ้าแก้ผ้าแล้วทำอะไรอีกลูก
แล้วใช้บุหรี่จี้แล้วหนูรอดไปได้ยังไงลูก

นายพรเทพฉ่ำแก้วและนางสาวชุลีพรนาคนาคา
พานายเน็กนายเน็กนี่คือเด็กอายุสิบหก
นักเรียนชั้นมสามโรงเรียนแห่งหนึ่งย่านคูคศปฐุมธานี

ต้องรอดหลังจากถูกลูกชายนะฮะ
ของรุ่นพี่ต่างกลุ่มนะครับ
ใช้ปืนแล้วก็มีดจี้ไปให้เพื่อนสิบสามคนลุม
ลุมจนสลบอะสิบสามคนต้องแกล้งตายถึงรอดมาได้อะ
พ่อแม่พาไปแจ้งความที่สภ.คูคตแล้วนะครับ

พฤศจิกายนที่ผ่านมาเป็นวันเปิดเทอมวันแรก
เลิกเรียนมามีเพื่อนมาบอกว่าเฮ้ยเองไปรอค่าแถวร้านใกล้โรงเรียนนะร้านนั้นน่ะร้านนั้นน่ะ
แต่พอไปถึงไม่เจอเพื่อนครับไม่เจอเพื่อนคนนั้นก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งเพื่อนอีกคนก่อน
ระหว่างทางคุณผู้ชม ระหว่างทางไปเจอวัยรุ่นสองคนเข้ามาล็อกคอ
แล้วใช้ปืนเนี่ยจี้ถามหารุ่นพี่คนหนึ่งในกลุ่มของเขาแต่เขาไม่รู้ว่ารุ่นพี่คนนี้อยู่ไหนตอนนั้นน่ะ
ก็เลยถูกบังคับอย่างนั้นเองไปกับข้านี่ฮะนี่ฮะผู้ก่อเหตุและนี่ขี่ตามเน็กไปแล้ว
คราวนี้เนี่ยบังคับบอกอย่างนั้นเองไม่รู้เองไปด้วยกันเอาพาไปทำไมอะไปเป็นตัวประกันไง
จะได้ล่อให้รุ่นพี่คนนั้นออกมา พาไปที่บ้านหลังหนึ่งแถววัดลาดสนุนฮะ นะครับ
รุมทำร้าย แล้วรุมทำร้ายทั้งชุดนักเรียนนั่นแหละคุณผู้ชม
ตอนนั้นมีแค่สามสี่คนนึกว่าจบแล้วมันเอาซะน่วมแล้วสามสี่คนมันเรียกมาอีกสิบสามคนคุณผู้ชม
แล้วถูกจับแก้ผ้าถ่ายคลิปทำร้ายจนสลบฟื้นขึ้นมามันทำร้ายอีกจนต้องแกล้งตายอะ

ผมก็สลบเขาก็เตะเตะจนผมส

ใช่ครับ อืม
เขาก็ตักน้ำมามาลาดใส่หน้าครับ
ผมก็ได้ปืนผมก็เตะครับแล้วก็เอาบุหรี่มาจี้หน้าจี้ลำตัว
เขาก็คมขู่ไปเรื่อยครับ
เขาก็บอกว่ารุ่นพี่มึงอยู่ไหน ถ้ากูหารุ่นพี่มึงไม่ได้มึงก็โดนอยู่อย่างนี้
หลังจากที่ทำร้ายรอบสองแล้วเรา ทำยังไงถึงรอดมาได้

แกล้งตายแล้วเขาว่าไงพอเราแกล้งตายไปแล้ว
ก็บอกว่ามึงพอได้แล้วเพราะมันจะตายแล้ว
พอได้แล้วมันไม่ไหวแล้ว ให้พ่อมันมารับอะไรอย่างนี้ครับ
มีอีกหนึ่งอย่างที่ลืมเล่าไปในระหว่างที่ถูกทำร้าย
ใหม่โอ้โหโหดจริง
อายุสามสิบนะ อายุสามสิบแล้วนะ
หลังจากทราบเรื่องเธอไปรับลูกชายที่บ้านหลังเกิดเหตุ
เห็นสภาพแล้วโหหัวใจแม่หล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม
ตาบวมปูดปากแตกพยุงลูกออกมาทั้งสภาพแบบนั้น
ถามกับไอ้กลุ่มไอ้คนกลุ่มที่ทำร้ายลูกก็ยังอยู่นะ

กลุ่มพวกนั้นไม่เห็นพูดอะไรสักคำตอนนั้น
พาลูกชายไปตรวจร่างกายแพทย์บอกว่า
กระดูกจมูกแตกครับหูซ้ายตอนนี้มีปัญหา
จะได้ยินไม่ได้ยินไม่รู้หมอต้องตรวจสอบอย่างละเอียด
แล้วเดี๋ยวจะเอาผลตรวจไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
สพคูคศแล้วแต่ยังไม่สามารถจับใครได้เลย
นะครับก็วงจรปิดก็มีหลายมุมนะ
แล้วก็ขอให้ลูกชายเนี่ยไปชี้ตัวผู้ก่อเหตุ

เอกพบเหลืองประเสริฐคนรับเรื่องนะสายใหม่ต้องรอด
เขาบอกว่าหลังจากนี้จะประสานไปยังท่านผู้กำกับการ

ให้ช่วยเร่งจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี

อุกชะกันพอไหมครับข่าวนี้ อืม

นกต่อล่อไปให้ไปที่อีกจุดหนึ่ง
จากนั้นผมไม่รู้ว่าใช่นกต่อหรือเปล่านะ
เป็นการคาดการณ์ของผมแต่ลักษณะมันใกล้เคียง
แล้วหลังจากนั้นมาถามหานะครับ

อย่างนั้นมึงไปกับกูก็แล้วกันแทนไอ้คนนั้น

ทั้งหมดนี่คือการเปิดเทอมวันแรกทั้งนั้นเลยนะ

ก็เนี่ยเพิ่งเริ่มเปิดเทอมไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา